มาดูคุณแม่สุดสตรองอย่างแม่แอฟทักษะออนนะคะคุณผู้
คุณผู้ชมค่ะตั้งแต่เปิดปีใหม่มาปุ๊บโอ้โหลุยงานถ่ายละคร
นี่เลยนะคะหัดขับเครื่องบินลำเล็กนะคุณผู้ชม
ชมรวมไปถึงนี่มีลุคตัดผมสั้นด้วยนะคะสวยมากและ
หลายคนก็เลยถามว่าโหลงทุนตัดผมสั้นเลยเหรอแต่จริงมันเป็นการแต่งเฉยนะคือใช้ผมปลอมนี่แหละ
ซึ่งก็ทำเอาแฟนคลับถึงขั้นเตอร์ไพรส์กันเลยรวมถึงลูกสาวน้องปีใหม่ยังต้องเอ่ยปากถาม
แถมยังเช็คคุณแม่แอฟตลอดทั้งเฟสไทม์เช็คว่าอยู่ที่ไหนทำอะไร
เรียกได้ว่าเข้าขั้นห่วงคุณแม่หนักมากคือต้องรายงานลูกทุกช็อตทุกเวลา
ซึ่งแม่แอฟเองก็ตั้งใจว่าจะพาลูกสาวเนี่ยไปเยี่ยมที่กองด้วยเพื่อให้เห็นการทำงานนะคะ
ใช่ค่ะ หนึ่งในบทบาทเนี่ย ยังไม่เฉลยว่าอะไรทำไมต้องผมสั้น
อย่างน้องปีเห็นเราผมสั้นนี้ถามไหมคะ?
ถามค่ะเมื่อวานคือเดี๋ยวนี้ก็จะใช้วิธี
ตอนเราถ่ายละครก็ไม่อยากให้เขารู้สึกว่าเราหายไปไหน
ก็จะให้เขาแบบ วีดีโอคอลอะไรอย่างนี้ค่ะหลังเลิกเรียน
คือทุกวันนี้เขาไม่รู้ว่าแม่ไปไหนอยู่กับใคร
ตอนแรกก็มีแบบเหมือนงอแงบ้าง
แต่ตอนนี้พอเขาได้รู้ว่าอ๋อวันนี้แม่ไปทำงาน
อยู่กับพี่หมอเน่งนะอยู่กับพี่ต่อนะ
เขาก็แบบอ๋อโอเคเขารู้แล้วว่าอยู่กับใคร
เขาก็แฮปปี้แล้ว เป็นละครขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอนะคะแอปทักษอรเล่นกับต่อธนภพด้วยก็ต้องรอติดตามกันนะ